บรรดาพระลูกวัดอีกห้าคนแล้วก็คนขับรถอีกหนึ่ง
บอกว่าเขาสั่งไว้เมื่อหนึ่งพฤษภาคมให้เอาทองเอาอะไรต่างไปฝัง
ใช่ครับคือเป็นการสั่งที่ก่อนที่เขาจะมีการลาสิกขา ครับ ครับ
แล้วเจ็ดพฤษภาคมก็ยังสั่งอีกบอกว่า
ให้เอาออกนอกวัดไปให้คนย้ายออก
ให้ไปที่ไหนเขาบอกไหม ย้ายที่ก็ ให้ไปรีสอร์ทอีกที่นึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ให้ไปหาเขาอย่างนี้หรอให้ไปซุกซ่อนไว้อีกที่หนึ่ง
แล้วก็ถูกจับวันที่ หมายถึง
ตัวตัวสามคนนี้อดีตพระหมออดีตพระคมแล้วก็ น้องสาวเขา
วันที่หกฮะเราที่เราที่เราจับ อ๋อแต่วันที่เจ็ดยังสั่งได้อยู่เหรอ
ก็ในวันนั้นเนี่ยเขาถูกควบคุมอยู่ที่ห้องควบคุมของกองบังคับการปราบปราม
เราก็มีการหลอกเจ้าที่เราว่าเหมือนกับผู้ต้องหาเจ็บป่วย
ต้องโทรศัพท์เพื่อให้เอายาญาติเอายามาให้อย่างนี้ครับ
ก็เลยก็เลยเป็นที่มาว่า ว่าเขาสามารถสั่งสั่งการได้ครับ ครับ อ๋อ โอ้โห
นี่ขนาดผมก็เอ๊ะถูกจับไปแล้ว
แล้วไปสั่งตอนไหนว่าให้ย้ายจากในวัดไปอยู่ที่รีสอร์ท
เราก็เลยไปค้นเลย ไปหาแล้วก็ไปขุดตรงนั้นที่เจอเลยใช่ไหมฮะ
ระหว่างนั้นเรามีการเราก็มีการติดต่อในในการ ประสานกับคนที่ขนย้ายทรัพย์สินเนี่ย
เขาก็เอามาคืนนะฮะก็มีการตรวจยึดได้อะไรได้
แต่ก็ไม่ได้ทั้งหมดนะฮะบางส่วนก็อย่างที่บอก
บางส่วนก็มีการเอาไปซุกซ่อนที่ภูเขาหลังวัด
ก็ไปตามตามเท่าที่เราตรวจยึดได้นะฮะ
ก็คือตามคลิปที่ที่เห็นไปขุดกันใช่ไหมฮะ ใช่ครับ
ทั้งในดินซึ่งก็ไม่ฝังก็ไม่ลึกมากนะแล้วก็ในซอกหลืบ

ส่วนนั้นน่าจะเป็นส่วนที่เชื่อว่าจะขนขนไปไม่ทัน
ก็เลยเอาไปซุกซ่อนอย่างนั้นเราเชื่อไปอย่างนั้นนะครับ
คุณผู้ชมครับก็จะเป็นชุดที่สองในวันนี้ใช่ไหมฮะ
ก็คืออดีตพระคมไปยังตำรวจ
ไม่ใช่หลวงพระอ่า
พระอีกห้ารูปครับบวกคนขับรถอีกหนึ่ง
ซึ่งทั้งหมดตอนนี้ก็ถูกนำไปศึกเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทรัพย์สินอันนี้คือชุดใหม่ใช่ไหมฮะที่เจอใช่ไหมครับท่านครับ
ชุดใหม่ก็เป็นเงินสด เจ็ดสิบหก ล้านนะครับ แล้วกับทองคำประมาณ ยี่สิบสอง บาท ยี่สิบสอง ล้านบาท เศษ อ่า
แต่ยอดยอดตรงนี้ก็คือไม่นิ่ง
เพราะว่ามันต้องจะต้องรอการประเมินตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญอีกที
แต่โดยประมาณก็ราวนี้ครับก็รวมแล้วก็ประมาณเป็นร้อยล้าน
ถ้ารวมกับร้อยแปดสิบล้านแรกอันนี้เป็นร้อยล้าน ครับ
ก็ปลาเข้าไปสองร้อยแปดสิบล้านเกือบสามร้อยล้าน

ณขณะนี้เราเราได้เราได้ พยานหลักฐานแค่ แค่นี้ครับ
แต่ยังเราก็ยังไม่ไม่เชื่อว่าจะหมดสักทีเดียวนะครับ
ก็ยังต้องสืบสวนหาข่าวต่อครับ
ว่าเขายังยักย้ายถ่ายเทหรือว่าเอาไปอยู่ที่ใครอีก

เขาอยู่ที่วัดนี้นานครับครับก็
เราก็ตรวจสอบตั้งแต่ห่วงปีหกหนึ่ง
ตั้งแต่ท่านเป็นเจ้าวาดจนถึงปัจจุบัน
ก็คือตรวจสอบย้อนหลังไปถึงช่วงที่อดีตพระหมอขึ้นมาเป็นเจ้าวาด
ใช่ครับก็ย้อนมาย้อนมาไล่ไล่มาจนถึงปัจจุบันเลยครับ

เดิมเนี่ยเขาร่วมกันก่อตั้ง ตรงนี้เป็นที่พักสงฆ์อยู่
เดิมนะครับก่อนจะเป็นวัดตั้งแต่ปีห้าห้า
ก็มีการร่วมกันก่อตั้งมา อยู่ด้วยกันมาตลอด ครับแต่เรา
แต่เราจะย้อนถึงปีหกหนึ่ง หกหนึ่งที่ตั้งเป็นเจ้าวาด

เอาเป็นว่าณขณะนี้เจอก็เกือบสามร้อยล้านแล้ว

แล้วก็เลยไปไล่ว่าว่าทองเนี่ย เอาไปเอาไปฝังใช่ไหม ทั้งหมดถูกข้อหาคือเป็นผู้สนับสนุน เจ้าพนักงาน ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับตอนนี้คือ
ที่เป็นเจ้าพนักงานเจ้าวาดเนี่ยคือพระหมอ นะครับ ส่วนคนที่เหลือเนี่ยจะโดนข้อหาเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์ นะครับ
แล้วก็โดนก็หาเรื่องรับของโจรครับ

ทั้งหมดโทษแรงไหมฮะในข้อหาเหล่านี้
ในความผิดเป็นเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์เนี่ย
ตามปวิอาญามาตราหนึ่งสี่เจ็ดเนี่ยโทษมัน ห้าถึงยี่สิบ ปี หรือจำคุกตลอดชีวิต

ฉะนั้นโทษสูงสุดในเมื่อเราคิดว่าจำคุกตลอดชีวิต
ในมาตราหนึ่งสี่เจ็ดแล้วเนี่ย พวกที่เหลือเนี่ยก็คือ สองในสามของโทษจำคุกตลอดชีวิต
ซึ่งในกฎหมายอาญาเราเนี่ย การคิดอัตราส่วนโทษของการลดโทษของโทษประหารชีวิตเนี่ย

ฉะนั้นสองในสามก็ราวๆสามสิบปีเศษๆครับ
ก็ประมาณนี้ครับ ครับ เสพเมถุนก็อันนั้นทางอาบัติปาราชิก
ใช่ไหมฮะมันก็ จะมีมีในส่วนของอดีตพระคมเนี่ยฮะ
คือเรื่องของการไปอ้างเบื้องสูงตรงนั้นเนี่ย
คดีเราเราไปถึงไหมฮะหรือว่าเราต้องตรวจสอบพฤติกรรมอะไรพวกนั้นไหมฮะ ก็ยัง
ตอนนี้ยังไม่ยังไม่มีพฤติการที่จะเข้าข่ายเป็นความผิดที่ที่เราจะดำเนินการนะครับ
ครับณขณะนี้เอาเรื่องตรงนี้ก่อนทรัพย์สินยักยอกทรัพย์สินต่างๆของวัด

อาจารย์จตุรงค์ฮะ เรื่องราวต่างที่เกิดขึ้นนะตรงนี้เนี่ย
มันทำให้เราต้องมาฉุกคิดกันเรื่องอะไรบ้างไหมครับเกี่ยวกับเรื่อง คดีต่าง
ถ้าถามผมนะครับว่าผมก็พยายามมาย้ำไว้
รายการของผมก็ย้ำไปสองสามครั้งแล้วก็คือ
ว่าด้วยเรื่องของการเลือกพระเลือกคบพระใช้คำว่าคบนะครับ
เลือกคบหาพระเนี่ยเราอย่าไปหาพระที่วิเศษให้มากนัก
อย่าไปหาพระที่มีอิทธิฤทธิปฏิหารมากนัก
อย่าไปพระที่อวดอ้างสรรพคุณหรือแอบอ้างสรรพคุณมากนัก
เราควรจะคบพระปกติพระธรรมดาแล้วก็เลือกทำบุญแต่พอประมาณ
บางทีการที่เราแก้ปัญหาปลายเหตุโดยการใช้เงินในการทำบุญอย่างเดียว
ผมว่าบางทีมันก็จะทำให้พระเนี่ยเสีย
เพราะโบราณการเนี่ยเขาก็มีโบราณอาจารย์เขาก็สอนไว้อะ
สองงอ เงินกับเงียน อ่า

เงินก็คือเนี่ยทรัพย์สินเงินทองที่เข้ามา
เงียนเนี่ยไม่ว่าจะหมายถึงทั้งเรื่องกามารมณ์ก็ดี
หรือแม้กระทั่งเรื่องของยศศักดิ์ ลาภยศสรรเสริญอะไรเงี้ยฮะ
คืออย่าไปสองอย่างนี้จะทำให้พระเสียคน
ดังนั้นพอเราไปไปส่งเสริมสองงอเนี่ยให้กับพระเนี่ย
มันก็จะทำให้วงการพระเนี่ยเสียระบบ
บางทีเราต้องรู้จักพระพุทธเจ้าสอนนะครับทางสายกลาง
พระพุทธเจ้าสอนเรื่องมัตตัญยุตาการรู้จักประมาณ
ผมว่าเราต้องเริ่มมาทบทวนกันแล้วกันว่า
ก่อนที่เราจะสละทรัพย์สักครั้งเพื่อถวายพระเนี่ยแบบไหน
ฝึกง่ายครับฝึกจะเริ่มตัดตักบาทที่เป็นอาหารคุณภาพให้พระก่อน
ลดการใช้เงินลงแล้วก็ลดในการแล้วเพิ่มในสิ่งที่พระขาดให้มากขึ้น
เช่นการศึกษาความรู้หนังสือหนังหาตำรา
ถ้าการก่อสร้างก็ใช้การก่อสร้างเท่าที่จำเป็นไม่ต้องฟุ่มเฟือยมากนัก
ฉัดจำเป็นไหมที่จะต้องเป็นฉัดทองคำหลายๆล้าน
พระพุทธรูปจำเป็นต้องใช้โลหะมีค่าแพงไหม
เป็นพระพุทธรูปหล่อปูนบ้างได้ไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ซึ่งผมมองว่าจริงเนี่ยการศาสนาเราอะ
หลาย ๆ วัดก็มีการบริหารจัดการที่ดีนะครับ
เหมือนอย่างครั้งที่แล้วที่เรามาเนี่ย จำได้ไหมเราเองของกรณีของวัดเพียมา ครับ
วัดนั้นก็ขาดเรากลับไปเอาเงินไปถล่มไว้ที่วัด
วัดหนึ่งปริมาณมากๆแล้วก็วัดหนึ่งเราปล่อยให้กันดาร
ดังนั้นผมว่าจริงเราควรจะต้องรู้จักที่จะเฉลี่ย
รู้จักที่จะประมาณ รู้จักเดินทางสายกลางในการที่จะทำบุญครับ ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชม